ดูสิคุณโอ้โหแต่ละคนสนุกสนานกันมากเลย
อย่างภาพที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะคะ
อะดิฉันบอกได้คำเดียวถ้าอยู่ในงาน

เขาก็จะเริ่มจากการนำข้าวเหนียวมาคั่วกับเกลือในกระทะบนเตาถ่าน
พอข้าวสุกปุ๊บก็จะเทใส่ครกตำข้าวแบบโบราณนะคะ
แล้วก็ช่วยกันตำตำจนเปลือกข้าวที่หุ้มเนี่ย

ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะเห็นสีเขียว

เพื่อจะแยกเปลือกกับเมล็ดข้าวออกจากกัน
พอได้ที่ปั๊บนะก็นำมาคลุกเคล้าด้วย
เกลือน้ำตาลทรายมะพร้าวทึนทึกแบบขูด

ก็จะได้แล้วข้าวเม่าคลุกแบบโบราณรสชาติอร่อย

ภายในงานนะคะข้าวเม่าที่ตำเสร็จแล้วประกวดเสร็จเรียบร้อย
ก็จะมารับประทานร่วมกัน
แล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานด้วย
เป็นการอนุรักษ์สืบสารประเพณีดีส่งต่อลูกหลานนะคะ

คือต้องใช้มือทานอย่างนี้แหละ

โบราณ เมื่อวานดิฉันเพิ่งทานข้าวเม่าเอง

อร่อย มาก อร่อยไง คุณจะมากินคำเล็กๆ

เห็นลีลาแบบนี้แล้วเดี๋ยวยังไงยังไง

เดี๋ยวรายการนี้เขาทั้งเต้นทั้งตำใช่ไหม

บอกว่าเต้นต่อไม่ตำแล้วนะ

ทั้งสองอย่างเพราะมันเป็นการแข่งขัน

ทั้งเต้นทั้งตำต้องทำไงเต้นด้วยตำด้วย

ข้าวเม่าจะได้กระเทาะเปลือกเร็ว

คุณตำข้าวเม่าเนี่ย ใช้แรง เนื้อมัน นิ่มมันก็จะเข้าเนื้อ

นี่สืบสารประเพณีดีกันนะคะ